ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่า

ธุรกิจขายดิบขายดีแต่ก็ใช่ว่า
เส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดไป

งานเข้าตลอดคนนี้ตั้งแต่ปลายปียันต้นปียันตอนนี้ก็งานเข้าอยู่
ก็คือดีเจเพชรจ้านั่นเอง

งานนี้เพชรจ้าเขาจะว่ายังไงนะคะก็ต้องติดตามกันดู
คุณวิเชียนกุศลมโนมัย
ถูกแจ้งความดำเนินคดีสวมทะเบียนออย.

ซึ่งก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตอาหารเสริมที่อ้างว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีบุคคลว่าจ้างให้ทางโรงงานผลิตอาหารเสริมให้
ซึ่งจะบอกสูตรและส่วนผสมพร้อมขอให้ไปขึ้นทะเบียนอาหารเสริมด้วย
แต่พอได้ทะเบียนอาหารหรือว่าออยมาแล้ว
ด้านไม่มีออเดอร์ไปที่โรงงานคือเอาง่ายๆไปสั่งเขาพอได้สูตรมาเอาไปทำซะเอง เป็นแบบนั้นนะ ฮะก็ผ่านไป สองสาม เดือนนี่แหละปรากฏว่ามีอาหารเสริมวางจำหน่าย อื ม
ทะเบียนของตนก็เลยสร้างความเสียหายให้กับบริษัทเป็นอย่างมากค่ะก็เลยขอออกมาเรียกร้องความถูกต้องซะหน่อย
ซึ่งเป็นบริษัทที่จะได้รับการว่าจ้างให้ผลิตอาหารเสริม
แต่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมมันเกิดการติดฉลากทะเบียนอาหารผิด
ก็เลยทำให้เลขออยมันคาดเคลื่อน
ซึ่งตอนนี้ได้มีการพูดคุยตกลงกันไปเรียบร้อยแล้ว
ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาความกัน
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่ตรวจสอบให้เรียบร้อยค่ะ
เป็นตัวแทนคนนี้ดีลกับทั้งเพนกรุ๊ป
ตัวแทนคนนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการขอจดอย.นะครับ เราทำความเข้าใจก่อนนะนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการติดฉลากอย. นะครับติดฉลากผิดนะครับไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งหมด
คือเขาดิวสองบริษัทเขาดันเอาเลขออยของอีกบริษัทที่เขาดิวเนี่ย
มาติดที่ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ส่งมาทางผม
ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นฝ่ายจัดจำหน่าย
เพนกรุ๊ปก็ไปเดินห้าง แล้วก็ลองดูสินค้านะครับว่าที่เคยดีลกันเป็นอย่างนี้
เขาก็เห็นว่าเฮ้ยสินค้าเววูบลีนเนี่ย ทำไมเป็นเลขอย.เขา
ทั้งที่คุยกันแล้วแต่ยังไม่มีออเดอร์มา
เขาก็ตกใจนะครับเขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

ว่าอ๋อ มันเป็นเรื่องของการติดสติกเกอร์ที่ผิดพลาด
ว่าแล้ว มันจะโปรโมทอะไรรุนแรงขนาดนั้น คือเราก็ไม่ได้อยากจะโปรโมทมันก็ มันไม่ต้องใช้ตัวเองเข้ามาเสี่ยงขนาดนี้เออก็ไม่ได้ไม่ใช่อะ อืมก็ฟังคุณเพชรจ้าออกเขาเรียกอะไรอธิบายไป ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะอืม
ไม่ได้โปรโมทแต่จะไม่ให้หลายคนคิดก็ไม่ได้

แต่ว่าชัดเจนแหละคุณเพชจ้าเขาบอกแล้วนะคะ
ว่าไม่มีใครจะเอาตัวเองไปเสี่ยงโปรโมทในเรื่องแบบนี้หรอก

ต้องลงทุนขนาดนั้น ไม่ทุ่มทุนขนาดนี้เนาะไม่เอาเนาะ